คุณผู้ชมคะเนื่องในเดือนมหามงคลค่ะ
วันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หกพันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยค่ะ

นำโดยตรีชัยนรงค์และเข้าทิพย์ธิดาดิน

ด้วยการร่วมร้องเพลงสะดุดีจอมราชา

โดยสองศิลปินนะคะต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน

ที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมครั้งนี้
พร้อมกับฝากเชิญชวนให้คนไทยทุกคน

เพื่อเป็นการทำความดีถวายในหลวงค่ะ

แล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ

ในในกิจกรรมวันนี้ครับ

ทิพย์นะคะก็จริงก็ตั้งใจทำความดีในทุกวันนะคะ
ว่าเนื่องในโอกาสพิเศษนี้ก็คือแบบถ้ามีกิจกรรมที่แบบได้ช่วยเหลือสัง
นะคะสำหรับเยาวชนใช่นะคะในการแบบได้ช่วย
สิ่งหนึ่งอื่นใดผมอยากให้คนไทยรักกัน
นะครับแล้วมันจะเป็นพลังที่ทำให้เราขับเคลื่อนไปข้างหน้า
แล้วจะมีสิ่งดีตามเข้ามาอีกมากมายแน่นอน
พระองค์ท่านก็คงอยากเห็น คนไทยรักกัน
ร่วมกันทำความดีนะคะดังเช่นค่ะ
ที่ทุกคนส่งใจช่วย หมูป่าอะคาเดมี่นะคะนั่นแหละ
เป็นต้นแบบที่เราจะร่วมกันสามัคคี

ใช่ค่ะทุกเหตุการณ์ที่ไม่ว่าจะดีร้ายยังไง
ถ้าเกิดว่าทุกคนในชาติสามัคคีกันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ